แต่นี่ตัวคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติตัวจริงนะคะ

โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ย้ายค่ายนะคะ
แต่เป็นการยืมตัวนักแสดงกันก็เท่านั้นเอง
เห็นมีงานละครแน่นเอียดแบบนี้กีฬาปิงปองเนี่ยที่ชื่นชอบยังไม่ทิ้งนะคะ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้เจ็บแขนก็เลยขอหยุดพักไปก่อน
และอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนทราบกันดีว่า
เจ้าตัวแอบชื่นชอบนักแสดงสาวรุ่นพี่คุณยาย่า
จะมีโอกาสได้เล่นละครร่วมกันไหมไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่ได้เจอพี่ยายาแบบนานทีจะเจอดีครับ
ครับคือริวอะชอบทั้งพี่ยายาพี่ณเดชน์เลยครับคือริวติดตามละครพี่เขาตั้งแต่แบบว่า
คาดหวังครับ โอ้โหคาดหวังแล้วก็รอคอยดูหน้าตาเนี่ยออกเลยนะว่าปลื้มเขาจริงๆอะ แล้วอายุยังน้อยอยู่ด้วยนะ
เจ็ดสิบแปดเท่านั้นเองนะคะ